ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับสลากกันหน่อยละกันค่ะ
คือเขาบอกว่าตอนนี้สลากมันพ่นพิษ
ก็เลยทำให้ยอดจองมันลดลง
เนื่องจากว่าทางกองสลากเองเขามีการรวมชุดสลากแบบคละเลข
เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ค้าเอาไปรวมชุดกันเอง
ใบสิบใบสิบห้าใบแล้วก็ไปขายเกินราคา
แต่ทีนี้ด้วยความที่พอเอามารวมชุดแล้วเต็มที่ก็คือสองตัว
เลยทำให้ยอดจองจากผู้ค้ามันทยอยลดลงค่ะ
แต่ว่าทางกองสลากเองเขาก็ไม่ได้หวั่นนะ
บอกยังไงก็ยังเดินหน้าต่อเพราะว่าวิธีการนี้
จะทำให้ผู้ค้าสลากตัวจริงเข้าสู่ระบบมากขึ้น
แต่ยังไงก็ตามนะคะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ขอทดลองตลาดก่อนในช่วงสามเดือนก็คือตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนา
จนถึงงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ
นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เปิดเผยนะคะ
บอกว่าจากการที่กองสลากได้จัดทำสลากรวมชุดแบบคละเลข
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคา
ตอนนี้ก็ยอมรับว่ามียอดสั่งจองสลากจากผู้ขายน้อยลง
แต่ก็สามารถดึงผู้ค้าสลากตัวจริงเข้าสู่ระบบมากยิ่งขึ้นด้วย
เพราะว่าตอนแรกคุณทัศนัยที่ข่าวออกมาเนี่ยผู้ค้าสลากเขาก็คัดค้าน
บอกว่ากองสลากทำแบบนี้เลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ทำไมมาทำกับเราที่เป็นผู้ค้ารายย่อย
แล้วทำไมไม่ทำกับตัวแทนมูลนิธิไม่ทำกับสมาคมบ้างล่ะ
ทีนี้ค่ะกองสลากบอกว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติ
เดี๋ยวตอนนี้ขอสามเดือนทดลองกับผู้ค้ารายย่อยก่อน
เดี๋ยวอนาคตก็จะใช้กับตัวแทนมูลนิธิตัวแทนสมาคมเหมือนกัน
ดังนั้นแปลว่าตอนนี้ที่ยังมีการขายสลากเกินราคาเนี่ย
ก็คาดว่าน่าจะมาจากกลุ่มนิติบุคคลองค์กรการกุศล
เพราะว่าเขาได้รับการจัดสรรในโคต้า สามสิบห้า ล้านใบ
เพราะว่าตอนนี้ยังเจอว่าตามแผงต่างเนี่ย
บางทียังมีการรวมชุดห้าใบสิบใบสิบห้าใบด้วยนะคะ
โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยืนยันค่ะว่า
เดี๋ยวจะมีการเพิ่มการตรวจจับการขายสลาก
ทั้งการจัดชุดการขายเกินราคาให้มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
แล้วถ้าเกิดว่าไปพบผู้ค้ารายย่อยที่ขายสลากรวมชุดเกินราคา
จะตัดสิทธิ์การจำหน่ายสลากทันที
อ่านมาถึงตรงนี้แล้วไม่อยากจะตั้งคำถามไลน์
ถามคุณผู้ชมเลยว่าเอ๊ะยังเจออยู่ไหมที่ไหนที่ขายสลากเกินราคา
เพราะว่าที่บอกว่าไม่อยากจะถามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวคุณสังเกตดูสิไลน์จะมาเพียบเลย
บอกพี่กัดตรงนี้ยังขายอยู่ร้อยหนึ่งตรงนี้ยังขายร้อยยี่สิบ
ผมว่าเจอไม่มีแผงไหนที่ไม่เกินนะครับ